นาฬิกาสี่สิบแปดนาทีครับมาดูเรื่องของสถานการณ์น้ำกันบ้างนะครับ
สถานการณ์น้ำที่เพชรบุรีตอนนี้เนี่ยเขื่อนแก่งกระจานเองก็มีปริมาณน้ำเกินความจุของเขื่อนอยู่ก็คือ
ทีนี้เราก็ต้องไปสำรวจค่ะเพราะว่าจากเขื่อนแก่งกระจานมันก็จะไปเขื่อนเพชรแม่น้ำเพชร
แล้วก็สู่พื้นที่ที่เป็นพื้นที่เศรษฐกิจอย่างตลาดสดเทศบาลเมืองเพชรนะคะ
แม้ว่าจะมีน้ำเนี่ยท่วมถนนทางเข้าตลาดทุกทางเลย แต่ตอนนี้ชาวบ้านที่นั่นเขาก็ยังไปจับจ่ายกันอยู่นะคะ
ไปดูสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้กันหน่อยค่ะผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ
รายงานสดจากในพื้นที่ตลาดสดเทศบาลจังหวัดเพชรบุรีค่ะ

คุณสืบสกุลคุณอารยาครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองเพชรบุรีนะครับ
แม้ว่าน้ำจะท่วมทางเข้าตลาดสดเทศบาลทุกทาง
แต่ว่าประชาชนชาวเมืองเพชรบุรียังคงเดินทางมาจับจ่ายซื้อของกันที่ตลาดสดเทศบาลกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะวันนี้คุณผู้ชมเป็นวันจ่ายซึ่งพรุ่งนี้เป็นวันศาสตร์จีนเป็นวันสำคัญทางศาสนาเนี่ยนะครับ
แน่นอนก็ว่ามี พ่อค้าแม่ค้านะครับนำของไหว้ต่างมาตั้งขายกันจำนวนมากเลยนะครับ
ว่าจะเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นไข่เป็นขนมไหว้ต่างนี่นะครับ
อย่างเช่นตรงนี้มีไข่เป็ดนะครับไข่ไก่รวมไปถึงขนมป่อเปี๊ยะนะครับ
แล้วก็ขนมเทียนเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับแม่ค้าที่นำของมาขายตรงนี้กันหน่อยนะครับ

ก็ยังขายอยู่เพราะขายอยู่ประจำไงขายพวกขาประจำ

แล้วก็พอดีเขาประกาศว่าจะมีน้ำ

นี่สั่งเขาแล้วก็ต้องขายไปนะ
ขายขาประจำอย่างเดียวขาจรก็มีบ้าง
แต่ก็ถือว่าก็ขายได้

แม้ว่าน้ำจะท่วมนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าก็ยัง

เป็นทางเข้าบริเวณตลาดสดเทศบาลนะครับ
จะสังเกตเห็นว่าน้ำเนี่ยคงท่วมยังคงท่วมถนนอยู่

น้ำก็ท่วมถนนด้านหลังของผมนี้
น้ำก็ยังท่วมอยู่ขณะเดียวกันด้านซ้ายนะครับ
คุณผู้ชม น้ำก็ยังท่วมอยู่แม้ว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะครับ
จะเป็นนำเป็ดนำไก่นำของไหว้มาขายแต่ก็ยังคงขายกันตามปกตินะครับ
ขณะเดียวกัน บรรยากาศก็จะเห็นได้ว่ามีรถรานะครับ
ว่าจะรถเล็กรถใหญ่ก็ขับกันเข้ามาตลอดเลยนะครับ
เพื่อมาจับจ่ายซื้อของในตลาดสดถือได้ว่าบรรยากาศคึกคักครับ
แม้ว่าน้ำจะท่วมแบบนี้และปริมาณก็เดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวลด
เพราะว่าน้ำระบายออกทางทะเล
พอกลางคืนน้ำก็หนุนขึ้นมาหน่อยอาจทำให้น้ำสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ
นี่คือบรรยากาศที่ตลาดเทศบาลตอนนี้ถือได้ว่ายังคงคึกคักครับ
และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดที่นี่ครับศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากตลาดสดเทศบาลเมืองเพชรบุรีครับ